ไม่มีปฏิเสธเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอทำอารมณ์ก่อน

ผีเข้าเหรอ
ประทับร่างซื้อเจ๊สั่งลุยก่อนคุณผู้ชม
ยังไงยังไง แม่ว่า องค์แม่มาเต็มแป๊บนึง
พี่บุ๋มพี่บุ๋มปนัดดาหลายคนบอกว่าเออเห็นไปเที่ยวเมาดีฟ
แฮปปี้แล้วนี่สงสัยคดีเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วกับ

ปรากฏว่ายังนะจ๊ะ
ไปติดตามพี่บุ๋มซิอะไรยังไงดีจ๊ะคุณเจ๊

ยังแก้ปัญหาไม่ได้เหมือนเดิม
ณวันนี้มันไม่ได้แค่สามล้านเฉย
เขามาพร้อมกับข้อแม้อีกเยอะ
หนึ่งในนั้นคือให้เราแถลงข่าวขอบคุณและขอโทษเขา
ณตอนนี้เราต้องการความแฟร์
เคลียร์กันจบไปพี่ไม่ต้องการจะยุ่ง
หรือว่าเจอปัญหาอะไรอีกแล้วแต่ไม่ใช่ว่า
เอามานี่ด้วยแต่ขอนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
ใครรับไหวบ้างอะต้องสู้แล้วค่ะ
สู้ในสิ่งที่ความถูกต้องที่มันได้มากที่สุด
ที่เราจะทำได้แล้วอะเพราะว่าเรายอมเข้ามาเยอะแล้ว
หาค่ะหาแต่ควรจะซื้อบ้านสักหนึ่งหลังอะ
ยกตัวอย่างนะลูกนะจะซื้อบ้านสักหนึ่งหลัง
คุณใช้วันสองวันตัดสินไม่ได้หรอก
แล้วของเก่าก็ยังไม่เคลียร์แล้วเงินลงทุนไป
กำไรก็ยังไม่กลับมาจริงแล้วพี่กะเสียสามล้าน
แล้วทุบตึกทิ้งด้วยซ้ำจบ
คือเงินซื้อทุกคนไม่ได้นะเงินซื้อศักดิ์ศรีคนไม่ได้นะ
จริงอยู่ในวันแถลงข่าวพี่พูดว่าสามล้านเริ่มเลย
แต่คุณเล่นมาบอกให้พี่นั่งแถลงข่าวขอโทษ
และขอบคุณที่ได้ตังค์จากคุณเนี่ย

ถ้ามันทำให้เรื่องมันจบพี่ทำให้ได้ทุกอย่าง
แต่ต้องแถลงข่าวคู่กันค่ะ เออ กล้าไหมกล้าไหมขอแถลงข่าวคู่กันนะคะเพราะตอนนี้เรื่องยังไม่จบยังไม่ได้เคลียร์นะคุณผู้ชม ยังคาราคาซังกัน อยู่ อืมอืม ใช่นะคะ มันมี ค่า เล็กๆน้อยๆยิบย่อยอีกเยอะนั่นเอง จ้าจ้ากล้าไหมสรุปว่าที่เรียกร้องไปก่อนหน้านี้สามล้านก็ คือพี่บุ๋มขอขอคิดใหม่ก่อน ขอมาแถลงข่าวคู่กันก่อนใช่ไหม เอออะก็ต้องรอ ดู ก็ต้องรอดูนะว่าเรื่องนี้จะจบยังไง